กระทบกระทั่งกับคนใช้รถใช้ถนน
แต่ทีนี้เนี่ยเก่งเกียร์อาเนี่ยบอกว่า

ปรากฏว่าเก่งเกียร์อาเป็นคนถอยรถมาชนนะคะ

คราวนี้เหตุการณ์นั้นจบไป
เก่งเกียร์อามาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะคะบอกว่าจะไม่โพสต์แล้วนะ

ภาพนี้แหละภาพรถเก็บขยะ
ที่หน้าบ้านเขาแถวนนเขาบอกว่าว่าจะไม่โพสต์แล้วนะ
แต่กลัวไปทำนิสัยเร็วแบบนี้กับคนอื่นอีกระวังนะครับ
คนเก็บขยะคนนี้ของเทศบาลนนท์พูดจาดีมากประชด
ประชดประชด พูดจาดีมากตอนเก็บขยะนะคะเขาเล่าบอกว่าตอนที่เขาเอาขยะออกไปทิ้งหน้าบ้านเนี่ย ครับ
บอกพี่ฝากด้วยอีกสองถุง แต่สิ่งที่พนักงานเก็บขยะตอบกลับมาคือไอ้เหี้ยม เหี้ยมนะ อ่ารู้ใช่ไหม ตั้งนานทำไมเพิ่งเอาออกมาคราวนั้นแหละค่ะเก่งเกียร์อาก็เลยกลายมาโพสต์แบบนี้นะคะแต่เอาล่ะเพื่อความกระจ่างทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเก่งเกียร์อาเก่งเกียร์อาเนี่ยชื่อจริงก็คือ อืม อืม อืม
มีรถเก็บขยะของทางเทศบาลนน
เปิดประตูบ้านตบปุ๊บแล้วทีเนี้ยพี่เขาอยู่จอดอยู่หน้าบ้านผมเลย จอดอยู่หน้าบ้านผมเลย แล้วก็ผมก็เลยบอกพี่ครับฝากสองถุงนะ ฝากสองถุงเขากลับตอบผมมาว่า ทำไมเมื่อกี้มึงไม่ออกมาวะ ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย เราพูดกับเขาดีๆ เราไม่ได้ดูถูกเราไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลย เราแค่จะฝากขยะเขาแค่สองถุง แต่เขาตอบกลับเรามาอย่างนี้ ซึ่งแบบตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะแบบเครียดเรื่องอะไรมา แต่มันก็ไม่สมควรที่จะมาลงที่
อื่นนะครับผม อืมคุยกับเก่งแล้วคุยกับคู่กรณีเก่งค่ะคุณบุญชูแสงฉิมเป็นคนเก็บขยะเนี่ยนะคะคุณบุญชูบอกว่ายอมรับผิดที่พูดจาหยาบคายแต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปด่าเก่งเกียร์อา ตอนเกิดเรื่องเนี่ยขณะที่เข้าไปเก็บขยะภายในซอยเนี่ยมันมีรถขายของจอดขวางอยู่ก็เลยทำให้รถอืมขยะเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณบุญชูบอกว่าก็เลยต้องเดินไปยกถุงขยะมาใส่ในรถ
ออกมาเองไม่ได้ตั้งใจจะไปด่าเก่งเกียร์อานะคะส่วน นายกเทศมนตรี
นนทบุรีค่ะคุณผู้ชมคุณสมนึกเนี่ยบอกว่าได้เรียกพนักงานเก็บขยะคนดังกล่าวมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยคุณสมนึกบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดทั้งสองฝ่ายมากกว่า
ได้โทรศัพท์ไปขอโทษเก่งเกียร์อาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วคุณสมนึกให้ข้อคิดมาอยากฝากบอกกับทุกคนแบบนี้
บอกว่าอาชีพคนเก็บขยะเป็นอาชีพที่มันไม่น่าพิรมนักหรอก
แต่เขาก็ทำด้วยความเต็มใจแล้วต้องมาเจอสายตาคนที่ดูหมินดูถูกอยู่เสมอ
บางครั้งมันเป็นเรื่องของความหวัดระแวงหากให้อภัยกันได้ก็ควรให้อภัยค่ะ